โปรดติดตามตอนต่อไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานี่นะ นี่เจ๊ เลี้ยง ทำไม
เลย เลี้ยงเลย เลี้ยงทำไม

เฮ้ยถูกเท่าไหร่อะ ถูกหวยเลี้ยงเจ๊เลย

บอกด้วย ไส้แอ๊ก ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้

เนี่ยไปบนไว้แล้วไปซื้อลอตเตอรี่มา
ผมก็ถูกเลขท้ายสองตัว
ได้สองพัน ก็ดีแล้วก็เลี้ยงหน่อยนิดหน่อยนะ

ปล่อยปลาไว้ ก็โถพี่
น้ำมนต์ปล่อยปลาปลาดุกหรือปลาช่อน

นี่ไปถามกรมประมงแล้วเขาว่าตวงสิบกว่าล้านเนี่ย โอ้ยถูกหวยสองตัวจะพอเหรอ ก็นั่นน่ะดิ
โอ้ย รำคาญ พูดถึง ปลา เล่นทายปัญหาแบบทายปัญหาเกี่ยวกับปลาไหมเอาไหม อ้าวได้พี่ แก้เครียด

เบิดเลย มา เออ หาเรื่องหาเรื่อง ถ้าผมตอบถูกผมต้องได้ตีนะนะ ผมไม่ผมไม่ยั้งเลยนะ โอ้ยงอนได้แล้วหาเรื่อง เออ เออ ไม่ต้องเกรงใจ เอาง่ายๆเลย ปลาอะไรมาเป็นคู่ ปลาอะไร
มาเป็นคู่ปลาเงินปลาทอง ปลาอะไร เออ ไม่ใช่ ปลาทังโก ตั้งใจหา ปลาอะไรว่ายน้ำไม่ได้

น้ำไม่ได้ ปลาไม่สบาย ปลาพิการ ปลาดิไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ
ปลาพี่เลน ปลาอะไร ปลาทับโก เสร็จกู มาเฮ้ยเล่นกับฉันฉันยังไม่ได้
เขาเลยนะ ความรู้ดีใช่ไหม ทีนี้เอาจริง
ปลาอะไรไม่ว่ายน้ำ ปลาจังโก

ปลาอะไร ปลามันไม่เคยเคารพ

ปลาอะไรมองไม่เห็น ปลามอง

เจ้าอาวาส นี่นี่นี่นี่ นี่ การงาน ยอม
จืด แน่ ครับเจ๊ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวก่อน มา ตาฉันมั่ง กูเลิก

ใช่ แต่ถ้าแพ้เจ๊ต้องมีข้อตกลงนะ ต้องทายก่อนแล้วเดี๋ยวเจ๊จะบอก อะไรเจ๊ว่ามา ข้อตกลงอะไรเจ๊
สามคนคิดว่าจะเอาชนะสมองอัญชาญฉลาดของเจ๊ได้ไหม

สบายอยู่แล้วบอล ทายมา

น่ากลัว

ปลาซิวน่ากลัว น่ากลัวด้วยปลาซิวเลยนะ

ปลาที่น่ากลัวที่สุดคือ
ป้าไปสี่สิบอย่างเจ๊แล้วยังหาสามีไม่ได้

คืนนี้ไปหาเจ๊ที่ห้อง

เขาบอกอะไรนะกินปลาแล้วบำรุงสมอง

เจ๊กินปลาเขาบอกมันจะได้ฉลาดขึ้นไง

เอ้ามันมีอะไรมันมีสาร

มีสารไข่ฟงมีหวังฉูหมู

หมาฮั่น

นี่ถ้าเจ๊ชอบกินปลานะไม่ผิดหวังแล้ว
สิงห์บุรีไอ้แม่แม่ปลาลาเผาอะไร

แม่มาใครเผา โอ้ เจ๊

ที่ซุ้มทางเข้าจะเป็นขวดตั้งใหญ่ๆ

เขาจะมีน้ำพริกน้ำอะไรมาหลายอย่าง ใช่ใช่
พวกเราสี่คนนี่กินกันได้เลย อะสบายเลยอะ เคยไปกิน ไปกันวันนั้น พอดีเลยอะเออ เคยไปกินเปล่า ไปกินกับเพื่อนกี่คน
สั่งปลาเผาตัวเดียวนี่หัวอย่างนี้ หางอย่างกับไม้พาย แล้วไม่แพงด้วยนะ เจ๊ แล้วตัว ไม่ เออปลาเขาจะอย่างนี้ไปเลยเห็นนะหมด อย่างนี้เลยปลาเขาสดไง ย่างแล้ว เบิร์ด แต่มันมีหลายเมนูนะ ก็ใช่ไงเราก็เลือก
เมนูที่มันถูกที่สุดสิ และประหยัดที่สุด เออ ต้มยำหัวพุงไข่เขาก็มี แล้วเมนูร้านอาหารแม่ลาปลาเผา เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแม่ลาปลาเผา
จังหวัดสิงห์บุรีสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ส้มตำปลาช่อน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

สวยหุ่นดีมากเลยอะ

แต่ร้านเลย

มีหน้าล่ะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวมีราศีจริงๆเลย

ฉันมีปัญหากับเมีย

ก็เมียฉันชวนฉันไปเดินห้างสรรพสินค้า

แล้วเมียบอกว่าอยากจะได้ชุดชั้นในเป็นแบบทูพีซ

ก็เลยตอบเมียไปด้วยความที่ไม่คิดว่า
อย่างเธอนุ่งกางเกงในแบบทูพีชไม่ได้
เธอต้องนุ่งกางเกงในคนท้อง

แล้วเมียบอกว่ามันอยากได้ชุดนอน

เออ ฉันก็บอกว่าชุดนอนอย่างเธอไม่เหมาะหรอกแล้วเป็นไง
อย่างมึงมันต้องผ้าคลุมตู้เย็น

กลับมาถึงบ้านมันเก็บของหนีไปเลย
ฉันอยากจะลบคำพูด
ที่พูดกับเมียแล้วจะได้กลับมาดีกันเหมือนเดิ
นี่ไงเพราะพี่พูดไม่คิดไง ใช่

นี่ไง อัน นี้ไว อะไร เอา เดี๋ยวเดี๋ยว

ใช่ ไม่

ราคาถูกที่สุด
เอาล่ะคุณพึ่งไม่รู้ว่าเคยใช้ลบคำผิดบ้างไหม

ผมบอกเลยว่าผมจะไม่โกหกคุณพึ่ง

ของน้าเบิร์ดเหรอคะ เอาถูกแล้วก็ง่ายมากก็คือเทปลบคำผิดครับคุณพึ่งครับ
อันนี้ราคาไม่แพงอย่างที่คิด

ผมถูกกว่า เจ๊ยัง ซื้อไปทา เล็บเลยผมถูกกว่า ของผมถูกกว่า

ขอบคุณพี่บอลนครนเบิร์ตด้วยเข้าไปข้างใน
ไปไม่มีคำอะไรจะให้นอกจากคำว่ารัก

เอาล่ะเลยวัยเรียนมานานยัง

คิดว่ายางลบนะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ราคาอยู่ที่

และเป็น

อยู่ที่

ดีแล้ว คุณ

เลือกอยู่ที่

ถูกที่สุด

อยากตอบเลยไหม

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สวัสดีครับพี่ชูเกียรติ

เป็นขนมที่ราคาถูก

ข้อนี้นะฮะผมบอกเลยว่า ต้องเชื่อผม

ถ้าจะเอาถูกแล้วก็ง่ายเลย
มันมีแค่ขนมปังกับน้ำตาลแค่

ไม่มีไส้ผมถือมาผมยังไม่มีไส้เลย
ของน้าถูกที่สุด อันนี้ถูกสุด ของผมถูกกว่า
เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณพึ่งนะคะ

สามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

เฮ้
เอาล่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วย

จะไปซื้อลูกชอบกิน อ๋อ
ถ้าให้พี่เดานะอันนี้ จะถูกสุด ค่ะ
แต่อันนี้น่าจะแพงค่ะเพราะ เป็นเบอร์รี่ใช่ไหมเพราะ

อันนี้มีทั้งเบอร์เป็นรัสเบอร์รี่แล้วก็แคนเบอรี่

แต่ช็อกโกแลตหนูว่าไม่น่าจะแพงนะคะ

อะทำไมหนูถึงคิดว่าช็อกโกแลตไม่น่าจะแพงหนูไม่มี ไส้ นะช็อกโกแลตน่าจะแพง คนนิยมทานหรือไง ครับพอๆกันใช่ค่ะงั้นหนูขอตอบเลยได้ไหมคะตอบเลยมา สองค่ะ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่
นี่ค่ะ Summer Berry ที่น้องพึ่งไม่ได้เลือกนะคะ

และเป๊กจะเฉลยที่โคโคเท็ดดี้ค่ะ

ว่าจะถูกหรือจะแพงกว่า

กลายเป็นว่าอันนี้ถูกสุดแล้วคุณพึ่งเขาก็เจ๋งมากเลยอะ
สองหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

คนเข็นสวยแล้วขนมก็ต้องอร่อยค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นคำถามข้อที่หกของคุณพึ่ง

ช็อกโกแลตทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ถูกที่สุดค่ะ
แกะทานได้พี่นุ้ยขาทานได้นะ

ถามจริงชิมแล้วมันจะรู้เลยเหรอแล้วอะไรราคาถูก
ก็ได้รสอร่อยเผลออาจจะแบบเทสเอาจากรสอย่างเงี้ย

งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกที่คุณเลือกค่ะ
เราจะตั้งต้นกันที่สินค้าที่คุณเพิ่งเลือก
บาท

เอาล่ะเปิดมาที่แปดสิบแปดบาทค่ะ
และเป๊กจะเฉลยที่ช็อกโกแลตแอลมอนด์ที่คุณพึ่งไม่ได้เลือก

แพงกว่า แพงกว่า

เก้าสิบแปดบาท

ช็อกโกแลตเฮเซลนัทที่คุณพึ่งไม่ได้เลือก
ต้องแพงกว่าแปดสิบแปดบาท

และราคา

เก่งอีกแล้ว

ห้าพัน บาท ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

เอ้า นี่แต่งตัววัยรุ่นพี่

อ้าว เล่นตัดมุกกันแบบนี้
ทำเอาผู้ช่วยนุ้ยของเรา
ถึงกลับไปไม่เป็นเลยทีเดียว
ว่าแต่คำถามข้อที่เจ็ดของคุณพึ่ง
ที่เดิมพันด้วยเงินรางวัลห้าหมื่นบาท

ช่วงหน้ามาดูกัน